ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดี สังหารโหด

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถ
ฝั่งตรงข้ามพระพุทธรูปแกะสลักหินบนภูเขา

ผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยมีทั้งหมดหกคนด้วยกัน

เมื่อวานนี้ตำรวจก็พาไปชี้จุดต่าง
เพื่อจะบอกถึงพฤติการในการก่อเหตุ
มีอีกสามนะฮะที่ถูกออกหมายจับอยู่เหมือนกัน
ยังจับไม่ได้หนึ่งในนั้นคือตัวการใหญ่เสียอ้วน

ที่มาหลงรักมาติดพันธุ์น้องสปายอยู่

ล่าสุดวันนี้มีหนึ่งคนนะครับ
ที่ออกมามอบตัวกับตำรวจนะฮะ

หรือว่าในมดอายุยี่สิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มามอบตัวกับตำรวจที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ตอนนี้ทางชนบุรีเจ้าของท้องที่

เจ้าของคดีกำลังรอการส่งตัวมาอยู่
จะได้สืบสวนสอบสวนกันต่อนะครับ
แต่ว่านายมดหรือว่านายกฤษณะศรีศุกร์
จากการทำแผนของเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้เนี่ย
พบว่านามสกุลเดียวกับนายสายัน
ถูกจับได้คนแรกที่เป็นคนชี้เป้า

ตอนนี้มามอบตัวแล้วนะครับ
ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ
ซึ่งตำรวจกำลังรอการส่งตัวมาที่สพนาจอมเทียน
ก็คาดว่าวันพรุ่งนี้นะครับก็คงจะมีความชัดเจนมากขึ้น
เพราะว่าถ้าได้ตัวมาในคืนนี้พรุ่งนี้
จะมีนายตำรวจระดับสูงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มาติดตามความคืบหน้าของคดี
มาดูความคืบหน้าของสำนวนการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ
เท่ากับว่าก็เหลือสองคนนะครับ
ก็คือเสียอ้วนนะฮะคนบงการนะครับตัวการใหญ่

สองคนนี้เป็นคนยิงน้องฟอสกับน้องสปายจนเสียชีวิตนะครับ
นายกฤษณะ ในพฤติกรรมการก่อเหตุของผู้ต้องหาทั้งหกคนเนี่ย
นายกฤษณะหรือนายมดทำหน้าที่เดินทางไปจังหวัดชนบุรี
แล้วก็หาบ้านเช่าย่านนาเกลือ
เพื่อให้เสียอ้วนกับผู้ร่วมขบวนการที่เดินทางมาจากภูเก็ต
อยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้แล้วก็วางแผนกัน

ที่มีนายป๊อปปี้หรือว่านายจิรศักดิ์เป็นคนขับนะฮะ
ตอนก่อเหตุที่เขาชีจันทร์ก็ขับไปปิดท้ายรถของผู้ตายทั้งสองคน
เพื่อที่จะไม่ให้เขาถอยหลังแล้วก็ออกไปจากร้านจอดรถได้
ก่อนที่รถของเสียอ้วนจะมาแล้วก็เสียอ้วนก็ลงมาจากรถ
ลงมาแล้วก็เจอน้องสปายกับน้องฟอส

พอเห็นฟอสฟอสก็พยายามจะหลบขึ้นบนรถ
เสียอ้วนก็ยิงใส่เลยในเบาก็ลงมาแล้วก็เห็น ลูกพี่ยิงก็ตัวเองก็ยิงใส่ด้วยเลย
แล้วก็ทำให้เสียชีวิตทั้งสองคน

ก็คือจับไม่ใช่จับมามอบตัวอีกหนึ่งคน
เหลือสองคนครับตอนนี้เหลือสองคนนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของน้องฟอสและน้องสปายนะคะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยมีการจำลองเหตุการณ์จุดที่เกิดเหตุก็คือที่เขาชีจันทร์เนี่ยนะคะ
แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ท่านบอกว่าคือสาเหตุในการลงมือก่อเหตุในครั้งนี้คือเสียอ้วนแค้นน้องสปาย
น้องสปายไม่มีใจให้แล้วก็เสียเงินไปเยอะ
ซื้อบ้านให้โอนเงินซื้อรถให้แล้วฟอสกับสปายแอบคบหากัน
ปิดบังเสียอ้วนมาตลอดเลยครับแค้นใจก็เลยก่อเหตุ
พอพูดถึงประเด็นนี้ก็เลยต้องไปถามไปย้ำอีกทีว่า
จริงแล้วฟอสกับสปายเนี่ยเขาเป็นแฟนกันไหม
หรือเขาเป็นแค่เพื่อนกันเหมือนที่ครอบครัวของทั้งฟอสทั้งสปายออกมาบอก
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของฟอสกับสปายนะคะ
ที่บ้านนาตานหมู่หนึ่งและหมู่สิบสองนะคะ
อยู่คนละหมู่กันอำเภอท่าคันโทเหมือนกันจังหวัดกาลสินนะคะ
ก็ไปสอบถามในประเด็นนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
แม่ของน้องฟอสคุณแม่จอมศรีชมพูพื้นคุณแม่บอกว่ามั่นใจเลย
มันไม่ใช่เรื่องชู้สาวเพราะว่าฟอสกับสปายเนี่ยเป็นเพื่อนกันจริง
คุณแม่ของฟอสมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเงินนะคะ
เรื่องของการทวงหนี้ก็เหมือนกับแม่ของสปายไปรับเงินจากเสียอ้วนมา
แล้วไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของเสียอ้วนคือฟอสกับสปายเขาเป็นญาติกัน
คุณแม่ของฟอสยืนยันว่าเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กค่ะโตมาด้วยกัน
แล้วคุณแม่ของฟอสยืนยันว่าฟอสมีใจเป็นหญิง
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฟอสแน่มูลเหตุน่าจะเป็นเรื่องอื่น
ก็อยากจะให้ตำรวจตรวจสอบข้อมูลกับทางญาติโดยตรงนะคะ
หรือว่ามาถามคนในหมู่บ้านก็ได้ว่าทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กจริง
ไม่ใช่แฟนกันแน่เป็นเพื่อนรักกันโตมาด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดค่ะ
ให้จับเขามาลงโทษให้ได้แล้วก็ขอขอบคุณ ที่ ช่วยน้อง จนกระทั่งคนร้ายได้รู้ว่าใครมันเป็นคนยิง

ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคุณยายของน้องสปายนะคะ
คุณยายบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องชู้สาว
แต่ไม่ใช่ประเด็นชู้สาวระหว่างฟอสกับสปายนะ
เพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
เป็นเพื่อนกันแทบจะเหมือนกับเป็นญาติกันซะด้วยซ้ำ
เพราะว่าพ่อของฟอสเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นญาติกันนะคะ
แล้วก็ตัวฟอสเองเขาก็มีใจเป็นผู้หญิง

แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะนายอำเภอท่าคันโทก็เชิญ
ทั้งสองครอบครัวไปพบด้วยนะคะ
ไปให้กำลังใจแล้วก็แจ้งความคืบหน้าทางคดี
ให้กับครอบครัวของน้องฟอสและน้องสปาย
รับทราบว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนยังไงแล้วนะคะ
แต่ตำรวจก็บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นประเด็นใหญ่นะครับ

จะเป็นแฟนกันหรือไม่เป็นแฟนกัน

แต่คดีหลักก็คือเรื่องที่เสียอ้วนกับพวกเนี่ย

ใช่ค่ะคือทางครอบครัวของน้องฟอสและน้องสปาย
ต้องกังวลใจว่าน้องฟอสกับสปายจะเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อนกัน
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของสำนวนคดี
แต่ว่าตอนนี้เราต้องจับผู้ต้องหาที่ไปฆ่าคนตายสองศพ

ยังเหลืออีกสองคนเนี่ยที่ต้องตามตัวให้เจอนะคะ